ดูปฏิกิริยาท่าทีของพรรคเพื่อไทย
ผ่านหัวหน้าพักของเขาคือคุณหมอชนน่าน
คุณหมอชนน่านเนี่ยเดี๋ยวเราต้องแยกประเด็น
คือนักข่าวถามถามว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ย
คุณพิธาเนี่ยเขาได้เพิ่มมา

แล้วก็ไปถึงสักเท่าไหร่อะสามร้อยห้าสิบ
หรือสามร้อยเจ็ดสิบใกล้เบียดเนี่ย
บอกว่าถ้าจะเสนอรอบสามก็ไม่ขัดข้องนะ
อันนี้ในกรณีที่ถ้าเสนอได้นะ
เพราะจำข้อกฎหมายข้อสี่สิบเอ็ดได้ใช่ไหมครับ
คุณผู้ชมต้องแยกนะครับเดี๋ยวว่าจะอธิบายง่ายให้ฟัง
คุณหมอชนนั่นศรีแก้วคุณผู้ชมครับบอกว่า
เดี๋ยวต้องไปดูมติแปดพักนะที่จะเสนอชื่อคุณพิธาอีกรอบเนี่ย
คือตอนนี้มีคนเห็นต่างบอกยติดังกล่าวมันตกไปแล้วไง
ก็ต้องมาอภิปรายกันสินะครับ
หรือว่าจะต้องใช้วิธีลงคะแนนก็ว่ากันไป
แต่ถ้านะครับตกไปก็ไปอันจบนะ
หมายถึงเสนอชื่อคุณพิธาไม่ได้ก็เป็นอันจบนะ
ก็ต้องนัดประชุมกันรอบใหม่แล้วในกรณีถ้าสมมุติว่า
เสนอชื่อคุณพิธาโหวตเป็นนายกรอบสามสมมุติ
เขาบอกว่าเอาได้เสนอชื่อคุณพิทาได้อีก
แล้วปรากฏว่าแล้วปรากฏว่า
พรุ่งนี้โหวตชื่อคุณพิธาเนี่ยได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ไปถึง สามร้อย
เพื่อไทยบอกจะเสนอชื่อคุณพิธาเป็นรอบที่สามก็ไม่ขัดไม่คล่อง
แต่ถ้าคุณพิทาได้เสียงสนับสนุนไม่พอแล้วก็พูดเองเนี่ยว่า
เดี๋ยวจะเปิดทางให้เพื่อไทยเนี่ยได้จัดตั้งรัฐบาลนะครับ
บริหารจัดการตรงนี้บ้างเนี่ยนะครับ
ลองฟังคุณหมอชนน่านฮะ
เราเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย หลายเรื่องมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
แต่เราก็คำนึงถึงเนื้อหาโดยรวมอยู่นะครับไม่ได้ยกเลิกนะ
ก็ต้องเปลี่ยน
สิทธิของการเป็นแก่นำการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ก็ต้องพูดคุยในแปดพักด้วยเหมือนกันว่า
เช่นเราบอกว่าเราเติมเสียงนะ

อะไรต่างพวกนี้ก็ต้องมาพูดคุยกัน
หัวหน้าพักเพื่อไทยยังพูดถึงกรณีที่
นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
บอกว่าจะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
หากคุณพิธานะครับไม่ได้ไปต่อ
คุณหมอชนน่านบอกว่าก็เป็นความเห็นของคุณแพทองทาน
แล้วก็ต้องนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมพักก่อน
ซึ่งตัวท่านเองหมายถึงคุณหมอชนน่าน
ก็จะไม่พูดข้ามขั้นตอนของวันพรุ่งนี้ไป

เดี๋ยวจะหาว่าเพื่อไทยกระดีกระดานะครับ

เขาแถลงอย่างเป็นทางการก่อน
จากนั้นก็ถึงขั้นตอนภายในของพรรคเพื่อไทยครับ
ส่วนคุณอุ้งอิ๊งคุณผู้ชมค่ะคุณแพทองทานชินวัฒน์
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปพบแล้วก็บอกว่า
เพื่อไทยเองก็ยังคงยืนยันนะคะที่จะโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ดิเดตนายกรัฐมนตรีจากก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี
ในการโหวตในที่ประชุมรัฐสภาวันพรุ่งนี้
แต่หากกรณียติถูกตีตกหรือโหวตไม่ผ่านในรอบที่สอง
ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายตามที่นายพิธาได้แถลงเอาไว้
ก็ต้องกลับมาพูดคุยกันก่อนทั้งในที่ประชุมร่วมกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย
และที่ประชุม แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
ในส่วนเพื่อไทยเองมีแนวทางที่จะเสนอนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นชื่อแรก
ซึ่งยังคงร่วมทำงานกับพรรคก้าวไกลและ แปด พรรคร่วมเหมือนเดิม
แล้วก็ย้ำว่าต้องดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนไม่อยากทำให้สังคมสับสน
ส่วนที่มีประเด็นที่สวบอกเอาไว้บอก
ถ้ามีพักเก้าไกลร่วมรัฐบาลจะไม่โหวตให้แม้เป็นแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทยก็ตาม
และกรรมการบริหารพักเพื่อไทยก็เดี๋ยวต้องไปพูดคุยกันเพราะว่าละเอียด
มากมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากตนไม่สามารถตอบแทนได้
และเราก็ยังไม่มีการวางฉากทัศน์แบบนั้นค่ะ

จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดู แต่ถ้าพรุ่งนี้มันอาจจะเร็วหน่อยถ้าเกิดว่ามีเรื่องของญัตติซ้ำอะค่ะถ้า ไม่สามารถญัตติซ้ำได้คุณพิธาก็จะตกไปเลยในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะหยิบยกเรื่องของเพื่อไทยขึ้นมาเสนอได้เลยภายในพรุ่งนี้ค่ะ อืม อืม เพื่อไทยก็จะเสนอคุณเศรษฐา นะคะ
อันนี้ก็คือเป็นที่ชัดเจนค่ะแต่ว่า เราก็ทำไปทีละขั้น
ส่วนความเคลื่อนไหวความคืบหน้าการเดินทางกลับประเทศของนายทักษิณนะคะ
คุณอุ้งอิ๊งยอมรับบอกว่าอาจจะต้องเลื่อนวันเดินทางออกไปก่อนค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้ยังไม่นิ่งไปฟังเสียงที่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เหมือนที่พูดครั้งที่แล้วนะคะว่าก็คือจะเลื่อนวันกลับนิดหน่อยไม่เยอะจากเดิมนะคะแล้วก็เพราะว่าก็จริงๆอะเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยังเลือกนายกไม่ไม่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ อย่างคุณพ่อล่าสุดพ่อไม่ไม่เป็นไรเขาเขาบอกเขารอได้เดี๋ยวเขารอให้เหตุการณ์ ราบรื่นยังไงเดี๋ยวว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ถ้านิ่งเมื่อไหร่ก็กลับ
แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าคุณพ่อจะมองเห็นว่านิ่งเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือถ้าถ้าท่านก็ไม่อยากเป็นปัจจัยของความวุ่นวายเท่านั้นเอง
พอมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคนก็จ้อง
ขนาดเมื่อกี้ต่อต่อคำยังจ้องเลยใช่ไหม
คราวนี้ก็จ้องเนี่ยคุณอุ้งอิ๊งกับคุณเศรษฐาเนี่ย
เขามีปฏิกิริยายังไงเขาคุยกัน
โอ้โหมารับกันถึงข้างล่างเลยครับ
นี่คือบันไดหน้าพักเพื่อไทยนะนี่
คุณเศรษฐาเนี่ยนะครับรถจอดลงรถเสร็จปั๊บขึ้นบันไดมา
เนี่ยครับนักข่าวจับตั้งแต่ประตูรถเลยสี
น่าจะเป็นยังไงนะนี่ฮะดูมีความฟิตวิ่งขึ้นบันไดมานะครับ

ปรากฏว่าคุณอุ้งอิ๊งไปรอรับครับ
ไปรอรับถึงข้างล่างเลยนี่เป็นห้องนักข่าวนะครับ
แล้วก็บอกว่าควงแขนกันขึ้นไปเลยนะนะครับแม่

คุณอิ๊งต้องไปบอกกรรมการบริหารพัก
ก็เรื่องที่จะถ้าไปถึงจุดที่ต้องเสนอชื่อคุณเศรษฐาเนี่ยนะ

ทันทีที่คุณเศรษฐามาถึงผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมวันนี้นะครับไม่ให้สัมภาษณ์
เป็นเพราะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกแล้วหรือเปล่า

เพราะว่าเรื่องดังกล่าวเป็นการดำเนินการของกรรมการบริหารพัก
นะครับเรื่องของปากท้องของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญนะครับ

จะเสนอชื่อตัวคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับเป็นนายกคุณเศรษฐาตอบว่า
ครับคุณอิ๊งต้องไปบอกกรรมการบริหารพัก
จากนั้นคุณแพทองทานก็นะครับยิ้ม
ยิ้มแล้วก็นะครับชวนคุณเศรษฐานะครับขึ้นไปประชุม
คุณแพทองทันยังปฏิเสธอีกว่า
ไม่ได้ลงมารอรับคุณเศรษฐานะครับ
ก็กลับไปเดินตลาดข้างมาไปเดินตลาดมา
กับผู้สื่อข่าวแล้วก็มานั่งเล่นมานั่งคุยกันต่อ
มันเป็นจังหวะพอดีพอดีนะครับที่จะขึ้นลิฟต์ไปพอดีฮะ